เมื่อวานนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งมีการออกมารวมตัวกัน

มีอยากให้จัดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปีนี้

แล้วก็สามอยากให้กองทัพหยุดสนับสนุนคอสช.
ทีนี้มาดูทางด้านคอสชบ้างนะคะ
ก็บอกว่าข้อเสนอที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเสนอมา

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคอสชกองทัพหรือประชาชนตอนนี้เนี่ย

ที่จะตรวจสอบรายชื่อกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหว

โดยเรื่องนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ห่วงใยสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้
เพราะว่ายังมีคนบางกลุ่มพยายามที่จะเคลื่อนไหวสร้างความวุ่นวาย
แล้วก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นอีกถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ทำตามข้อเรียกร้อง
พร้อมกับได้ย้ำภารกิจสำคัญของคอสชด้วยนะคะ
นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่การมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
ดังนั้นถ้าเกิดยังเกิดความวุ่นวายยังเกิดสถานการณ์แบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย
อะไรคือหลักประกันว่าบรรยากาศของการเลือกตั้ง

เพราะว่าตอนนี้สังคมก็เริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าภาพเก่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อยากให้ทุกคนร่วมกันพิจารณาว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ
เพื่อช่วยกันประคับประคองให้บ้านเมืองสามารถเดินหน้าต่อไปได้
เช่นเดียวกันกับทางด้านโฆษกทีมโฆษกคอสชนะคะ

ก็ได้บอกว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งถือว่าเป็นบททดสอบ
งานความมั่นคงที่จะต้องดูแลรักษาความสงบ
รักษาบรรยากาศไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่ง
และเจ้าหน้าที่เองก็ใช้กำลังเหมาะสมปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ

มีการบังคับใช้กฎหมายปกติเหมาะสมกับสถานการณ์
แล้วก็ไม่ได้มีการละเมิดสิทธิ์ของใคร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานพยานแล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหว
เข้าข่ายความผิดหรือไม่หรือว่าเข้าข่ายความผิดกรณีใดบ้าง
พร้อมกับยืนยันด้วยนะคะว่าทางคอสชกับกองทัพ
เป็นเนื้อเดียวกันกับประชาชน
ทีนี้มาดูฝากฝั่งความคิดเห็นของพรรคการเมืองบ้างนะคะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ก็บอกว่าทางคอสชควรจะต้องรับฟังเหตุผล
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งออกมาเคลื่อนไหว
เพื่อที่จะประเมินความต้องการของสังคมในเรื่องของการเลือกตั้ง ต้องทำให้เกิดความมั่นใจ ว่าจะลดการใช้อำนาจพิเศษ ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการทำให้คนส่วนใหญ่ยอมรับนะคะ ส่วนความคิดเห็นของ
ประชาชนค่ะดูสวนดุสิตโพลที่สำรวจความ
คิดเห็น พบว่าประชาชนร้อยละ สามสิบจุดสามสอง นะคะ คิดเห็นว่าควรที่จะมีการเลือกตั้ง
เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ
ส่วนคำถามที่ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่
นี่แหละค่ะความคิดเห็นประชาชนก็คือร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง บอกว่าเอาอยู่
เพราะว่านายกมีอำนาจพิเศษมีกำลังทหารเด็ดขาด
รองลงมาค่ะ ยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง บอกว่าไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหว
แล้วก็ร้อยละสิบเก้าจุดหนึ่งแปดมองว่าเอาไม่อยู่
เพราะว่าบ้านเมืองมีปัญหาหลายอย่างหลายด้าน

แต่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาก็เมื่อวานนี้ก็เคลื่อนกันตั้งแต่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปหยุดที่แยกจอปรสลายตัวกันไป
จะกลับมาอีกครั้งห้าพฤษภาคมนะคะ